คุณผู้ชมคะสำหรับเหตุการณ์ที่มีชาวเมียนมานะคะ
ใช้ไม้หน้าสามไปฟาดหัวแม่ค้า
ขายของชำที่ตำบลหนองรีจังหวัดชนบุรี
จนเธอเสียชีวิตคาบ้านของตัวเองเนี่ยแล้วสุดท้ายตำรวจก็ไปตามจับได้
คนร้ายให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงและทำไปเพราะตกงานไม่มีเงิน
คนร้ายขโมยสร้อยทองขโมยแหวนทองและขโมยเงินสดของผู้ตายมาด้วยเนี่ยสองหมื่นบาท
วันนี้ตำรวจคุมตัวคนร้ายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
แน่นอนญาติญาติของผู้ตายชาวบ้านพอรู้ข่าวว่าอ๋อ
เดี๋ยววันนี้มาทำแผนตรงจุดเกิดเหตุใช่ไหม ชาวบ้านมารอเลยนะคะ ครับ
แล้วไม่ได้มากันแค่สิบยี่สิบคนนะคุณผู้ชมมาหลักร้อยนะคะ
สามร้อยกว่าชีวิตมายืนรอดูหน้าคนก่อเหตุที่เป็นชาวเมียนมานี่แหละ
เพราะเขาบอกว่าคนตายเป็นคนดีมากคนหนึ่ง
มีแต่คนรักมีแต่คนไข้นะคะซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย
ตำรวจมองบอกโอ้โหเห็นท่าไม่ดีพอรถตำรวจมาถึงปุ๊บชาวบ้านคือฮือไปเลยอะ

ทันทีที่ประตูเปิดตอนแรกกะว่าจะนำตัวผู้ต้องหาลงมาทำแผนแหละ
แง้มประตูเปิดออกมายังไม่ทันสุดปุ๊บนี่ค่ะ

ก็คือแบบพุ่งเข้าไปหาคนที่นั่งอยู่ในรถเลยค่ะ
และแน่นอนคือด่าแรงอะค่ะด่ายาบคายเลยแหละ
ชาวบ้านบอกมันนั่งอยู่ในรถนี่คือใจชาวบ้านเนี่ย

แต่ทุกคนยังมีสติอยู่บอกเออทำอะไรมันไม่ได้
มันอยู่ในรถว่าแบบนี้นะคะ
คือโอ้โหปฏิกิริยาของชาวบ้านแล้วก็ญาติพี่น้องคนตายเนี่ย
โกรธแค้นมากจริงจริงค่ะอย่างที่บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่
แปด ตุลาคมนะคะ ผู้ตายคือนางสาวอัญชลีแซ่เจี้ยวัย ห้าสิบเจ็ด ปี
เป็นเจ้าของร้านขายของชำอะค่ะเธอถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจสืบสวนภาคสองก็เก่งจริงค่ะใช้เวลาแค่แปดชั่วโมง
ที่อำเภอบางเสาทงนะคะอย่างที่บอกที่มั่นใจ
ลักษณะเดียวกันกับที่เจออาวุธสังหารในที่ก่อเหตุแล้วเนี่ย
ตำรวจยังเจอของกลางเป็นเงินสดประมาณสองหมื่นบาท
สร้อยคอทองคำแหวนทองคำแล้วก็พระเลี่ยมทองของผู้ตายอยู่ด้วย

นั่นคือท่อนไม้ที่อยู่หลังที่พักของคนเกาะเหตุนะคะ
และนี่คือหน้าตาของคนก่อเหตุอายุเพิ่งจะยี่สิบสี่ปี
ตัดอนาคตตัวเองด้วยการฆ่าคนตายนะคะ
เขาบอกเขาตกงานไม่มีเงินก็เลยก่อเหตุ
ตำรวจก็ตั้งใจจะทำนำตัวมาทำแผนวันนี้แหละ
แต่อย่างที่บอกค่ะว่าชาวบ้านมารอกันกว่าสามร้อยคน
ดูท่าแล้วเนี่ยวุ่นวายแน่นอนถ้าปล่อยลงมา
ชาวบ้านลุกฮือแน่เลยตัดสินใจยกเลิกการทำแผนเลยนะคะ

บอกว่าผู้ตายเป็นคนน่ารักมากนะ
เป็นคนใจดีแล้วก็เป็นคนใจบุญด้วย
ที่โกรธที่สุดเพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรครับ
เพราะคนก่อเหตุอะคุณเคยมากินข้าวฝีมือคนตายเป็นประจำ
เวลาคุณไม่มีเงินคุณมาขอข้าวเขากิน
เขาให้ข้าวคุณกินโดยเขาไม่เคยคิดเงิน
แล้ววันหนึ่งคุณเอาไม้มาฟาดเขาจนตายคุณทำได้ยังไง
นี่คือสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านโกรธแค้นเป็นที่สุดนะคะ
สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกค่ะตำรวจยกเลิกการทำแผน
แล้วก็สั่งให้นำผู้ต้องหากลับสพเมืองชนบุรีทันทีเลยนะคะ
ชาวบ้านก็ทำได้แค่ตะโกนด่าทอแล้วก็สาบแช่งไล่หลังรถไปนั่นแหละค่ะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
แล้วก็จะดำเนินคดีในเมืองไทยตามกฎหมายไทยนะคะ
บุญคุณของข้าวแดงแกงร้อน ไม่สำนึกแล้วมาทำแบบนี้นะฮะ